พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการสวดอภิษฐรรมของโรเบิร์ตสายควันในค่ำคืนที่สองนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยดูผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นที่ศาลาหนึ่งวัดสุทธิสะอาดค่ะ
เพราะว่ามีเหล่านักแสดงตลกในคณะเชิญยิ้มนะคะ
ทั้งนโย่งนครอโน๊ตบอลตุมตามนุ้ยและตีดอกสะดาวมาร่วมส่งเพลงสร้างบรรยากาศ
รวมถึงเบิ้ลปฐุมราชคริสหอวังรัศมีแขแจ๊สชวนชื่นที่มาร่วมไว้อาลัย
โดยแจ๊ดชวนชื่นได้เปิดใจถึงเรื่องที่เป็นคนดำเนินการเรื่องโรงศพให้
รวมถึงชุดสูตรสีแดงของแจ๊สที่พี่โรเบิร์ตใส่ตอนรดน้ำศพค่ะ

รวมถึงเล่าเรื่องราวนะคะที่อโน๊ตคาดว่าน่าจะเป็นลางบอกเหตุ
ก่อนที่พี่โรเบิร์ตจะจากไปให้ได้ทราบกันด้วยค่ะ เราเล่นมุกกัน แล้วโรเบิร์ตบอกว่า ถ้ามึงยุ่งกับใครมึงข้ามศพกูไปก่อนก่อนจะเข้าโรงพยาบาล
ก่อนที่จะป่วยหลับเถอะพักผ่อนเถอะเบิร์ต ค่ะซึ่งพิธีชาปนกิจนะคะก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะคะ
ยังไงก็ติดตามบันเทิงไทยรัฐเรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันอย่างแน่นอนค่ะ